โอ้โฮ น่ากลัว ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมแล้วดูนะฮะรถเก๋งป้ายแดงคันนี้เพิ่งจะผ่านด่านตรวจไปแป๊บเดียวเองเจ้าหน้าที่หลบแล้วแล้วรถบรรทุกมาเนี่ยวิ่งไป แล้วชนเข้ากับรถเก๋งสีแดงจน อืม
ซึ่งกับส่วนจุดตรวจนั้นหลังคายงล้มแบบนี้ครับไปช่วงจังหวะทางโครงด้วยน้องใช่ครับแล้วเหมือนกันว่าจะเป็นทางลงเข่าด้วยมันได้มีความลาดชันนะฮะ
หลังจากนั้นครับไปชนกับศาลาของเจ้าหน้าที่ทำให้ช่วงที่เกิดเหตุนั้นเจ้าหน้าที่
ซึ่งเขายืนปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เนี่ยวิ่งหนีตายเอาตัวรอดกัน
สุดท้ายเหตุการณ์นี้ครับพอทุกอย่างสงบนิ่งแล้วไปตรวจสอบ
มีคนเจ็บหนึ่งคนโ ชคดีไม่มีใครตายนะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน เก้าโมงยี่สิบนาทีวันนี้ครับ ช่วงสายวันนี้เลยครับ
ตำรวจสภแม่สอดครับเข้าไปตรวจสอบพบรถเทรลเลอร์ครับ
ห่างจากด่านตรวจประมาณสักห้าร้อยเมตรด้านหน้าพังเสียหาย
อกจากนี้พบตัวคนขับครับชื่อนายประพัชชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
คนขับรถบรรทุกยังมีอาการตกใจอยู่เลย
เจ้าตัวบอกว่าขับรถบรรทุกสินค้ามาครับ
มุ่งหน้าจะไปส่งของที่ด่านพรมแดนถาวรอำเภอแม่สอด
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยวิ่งมาตามถนนสายแม่สอดตาก
เป็นเหมือนกับทางลงเขาอะครับ
มันก็จะมีความซิกแซกแล้วก็มีความลาดชันใช่ไหมครับ
ทางลงเขาเนี่ยเหมือนกับเบรกมันขัดข้องมันเบรกไม่ได้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยขับรถมาต้องค่อยๆประคองไงเลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมีปัญหาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นหรือว่าใช้เบรกไปบ่อยและถี่เกินไปหรือไม่อย่างไร ค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ฮะ
แต่ว่ามันไหลลงมาเลยเบรกไม่ได้
ส่วนเจ้าของรถเก๋งสีเทาป้ายแดงเนี่ยครับ

เพราะว่าสภาพรถเก่งนี่คือบุบบูบี้นะฮะ

คนขับคือนายวรรณฑรอายุ สามสิบสาม ครับ

แล้วคนขับยังตกใจอยู่เลย

ถอยรถมาไม่กี่วันเองนะครับ

มาเร็วมากแล้วผมก็เหยียบออกมาเต็มที่แล้วแต่แบบเหยียบพอมันชนผมปุ๊บเนี่ย รถผมมันกระเด็นเข้าไอ้ที่พักพักของเขาแล้วก็จะกระเด็นขึ้นสะพานแล้วผมก็หักออกมาซ้ายเพื่อที่ว่าบนมัน
ศาลาที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกันนั้นก็เสียหายนะครับ

เป็นด่านตรวจที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอแม่สอด
เป็นจุดตรวจจุดสกัดของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
และปฏิบัติหน้าที่กันทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ตั้งแต่อยู่ช่วงทางลงเนินเขาลาดชัน
ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่เสี่ยงอันตราย
แล้วก็ที่ผ่านมาจะเกิดอุบัติเหตุรถเบรกแตกและพุ่งชนอยู่บ่อยครั้ง

ใช่ครับพี่มิ้วชาวบ้านให้ฉายาว่านี่คือด่านตรวจวัดดวงฮะ
แล้วทำไมจู่มาเบรกแตกเอาตรงนี้
มันน่าจะเป็นช่วงทางโค้งลงเขาด้วยหรือเปล่า

มันมีความเสี่ยงภัยอันตรายอยู่นะครับ
ชาวบ้านอยากจะขอให้ย้ายด่านตรวจไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยกว่านี้
วงวัดใจกันต้องลุ้นกันว่าจะปลอดภัยไหมจะพ้นด่านไปอย่างปลอดภัยเรียบร้อยดีหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่จะปลอดภัยไหมด้วยอะเนาะ
ฝากหน่อยแล้วกันครับเพื่อความปลอดภัยฮะลองดูจุดใหม่ที่มันมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยกว่านี้จะดีไหม